คุณผู้ชมยังคงจำเหตุการณ์โรงงานผลิตเม็ดพลาสติก
ระเบิดที่ย่านกิ่งแก้วได้เกิดขึ้นห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง
คือสร้างทั้งความเสียหายสร้างทั้งความสูญเสียเยอะมากนะคะ

ก็คืออาสาสมัครดับเพลิงหนึ่งนาย
น้องเนี่ยเข้าไปช่วยดับเพลิงในเหตุการณ์ครั้งนี้
คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะได้เห็นคลิปนี้แหละ
นี่ค่ะมันมีจังหวะหนึ่งที่อยู่เนี่ยนะคะ
ไฟที่มันเหมือนจะดับแล้วแล้วก็มีเสียงตะโกนจากคนถ่ายบอกให้ถอยออกมาถอยออกมาเนี่ยค่ะ
แล้วมันมีแค่จังหวะเดียวเนี่ยเหมือนไฟจะดับแล้ว
อยู่อยู่มันลุกพลึบขึ้นมาคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ จังหวะนี้ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่ตรงนั้นประมาณสี่นายด้วยกันนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะ มันลุกแล้วก็ลามขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ
และ สูญเสียน้องพอสนะคะ
กรสิทธิ์ลาวพันธ์น้องอายุยี่สิบน้องอายุสิบแปดปีค่ะ
เป็นอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัย รหัสทน ยี่สิบแปด
น้องเนี่ยบาดเจ็บสาหัสคือน้องโดนไฟคลอกทั้งตัวเลยแล้วสุดท้ายน้องเสียชีวิตค่ะ
วันนี้นะคะที่วัดทุ่งครูกรุงเทพมหานครมีพิธีชาปนกิจศพน้องพอสนะคะ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
เป็นตัวแทนพระองค์ในการพระราชทานเพลิงศพน้องพอสด้วย
ทำทุกอย่างให้สมเกียรติที่สุด
ซึ่งเนี่ยค่ะมีเพื่อนพี่น้อง
ที่เป็นอาสาสมัครดับเพลิงทั้งหมดนะคะ
เป็นร้อยคนค่ะที่มาช่วยส่งวิญญาณน้องพอสขึ้นสวรรค์
ช่วงขณะที่ส่งวิญญาณเนี่ยก็มีจังหวะที่เขาเปิดไซเรน
แล้วก็บีบแตร่ไว้อะไรให้กับน้องด้วยนะคะ
ลูกเลือกทำในสิ่งที่ลูกรักแม่ก็รักในสิ่งที่ลูกทำ
ก็อยากบอกเขาว่าลูกเก่งมาก

เพื่อคนอื่นภูมิใจมากเลย
เป็นเกียรติของลูกด้วยของครอบครัวทุกคนนะคะ
เนี่ยค่ะคุณสายน้ำพึ่งชนะแสวงนะคะ
คุณแม่น้องพอร์สก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้หรอก

ภูมิใจที่ลูกปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ
เพราะว่าลูกชายรักในการช่วยเหลือคน
มีน้ำใจและชื่นชอบในการเป็นอาสาสมัครดับเพลิงมาตั้งแต่เด็กค่ะ
นางพรวัชิระพรวันเสถียรอาน้องพอสเองก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
เธอเองเนี่ยรักน้องพอร์สเหมือนเป็นแม่คนนึงเลยก็เหมือนกัน
ครอบครัวทุกคนเป็นอาสาสมัครกันหมดเลย
พอสเองก็เดินตามรอยนั้นเพราะว่าเห็นครอบครัวทำงานอาสาแต่เด็ก
รักการเป็นอาสามาตลอดสองปีแม้งานจะอันตราย

หลังได้ยินวิทยุแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่โรงงาน
ก็ทักไปถามพอสเลยว่าพอสต้องลงพื้นที่หรือเปล่า

เพราะว่ารู้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันค่อนข้างรุนแรงมาก
แต่สุดท้ายแล้วปรากฏว่ามีโทรศัพท์โทรเข้ามาแล้วบอกว่า
พอเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
บอกไม่คิดเลยนะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับหลานชายตัวเองค่ะ
บ่นว่าเหนื่อยหรือว่ากลัวอะไรอะค่ะพร้อมที่จะลุยทุกอย่างภูมิใจในตัวเขาว่าพร้อมคือเขาพร้อมที่จะเสียสละเพื่อคนอื่นตลอดไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบได้รับอันตราย
เป็นคนที่ชอบทำอะไรเพื่อคนอื่น ด้านนายพงศพัฒน์กฎคุณวิสิทธิ์นะคะ
หัวหน้าหน่วยทนยี่สิบแปดแล้วก็เพื่อนร่วมทีมกู้ภัยที่สนิทกับน้องพอสก็บอกว่า

ก็คือตอนที่มันเกิดเหตุระเบิดขึ้นเลย

หรือว่าทนยี่สิบแปดที่น้องพอสอยู่ในทีมก็คุยกันค่ะว่า
รวมทีมงานพร้อมอุปกรณ์เข้าสนับสนุนที่เกิดเหตุในช่วงเย็น
แต่พอสบอกว่าขออาสาเข้าไปที่เกิดเหตุก่อนโดยที่ไม่มีคู่
ก็ยอมรับเหมือนกันว่าไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
สำหรับน้องพอสเองเนี่ยในฐานะหัวหน้าหน่วยนะคะ
พอสเป็นน้องที่น่ารักรักในงานอาสาสมัครดับเพลิงมาก
ทุกคนอยู่กันเหมือนครอบครัว การจากไปของพอสก็นำความเสียใจมาให้ทีมอย่างมาก
ซึ่งปีนี้เนี่ยทางทีมเสียนักดับเพลิงไปห้าคนแล้วจากหลายเหตุการณ์
อยากที่จะให้มีการถอดบทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้น
ดูว่ารอยรั่วรอยแตกมันอยู่ตรงไหนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีก
ซึ่งสำหรับผมผมว่าการสูญเสียวันนี้มัน มันยังไงอะ จะพูดยังไงมันมันเป็นอะไรที่แบบแบบมันมันทรมานนะ เบื้องต้นนะคะก็ จะ มีพิธีเก็บกระดูกน้องพอสช่วง เช้าวันพรุ่งนี้นะคะ เขาเสีย สละ เขา เสียสละ จนนาที สุดท้ายของเขา เขาเสียสละ ซึ่ง
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยอีกครั้งหนึ่งจริงค่ะ
คุณผู้ชมคะและจากเหตุการณ์นี้ค่ะมีนักดับเพลิงที่ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะคะ
รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้แต่ว่าก็ยังเจ็บหนักค่ะ
นี่นะคะก็คือบุคคลตามภาพนี้ในวงกลมสีแดงเนี่ยค่ะ
ก็ร่วมปฏิบัติหน้าที่กับน้องพอสนะคะ
นายกฤษณะนุชสุวรรณหรือติ อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูถูกไฟคลอกบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ทีมข่าวก็สอบถามอาการล่าสุดจากภรรยานะคะนางลลิตาแรกรุ่น
ก็บอกว่าวันนี้สามีของเธออาการยังน่าเป็นห่วง ได้รับบาดเจ็บไฟคลอก
นี่นะคะไฟคลอกที่หน้าและที่มือสองข้างอย่างหนัก
คุณหมอผ่าตัดบาดแผลที่มือสองข้างคือแผลลึกนะคะ

ตั้งแต่เกิดเหตุภรรยากับลูกยังไม่ได้เห็นหน้า

แต่มั่นใจการทำงานของแพทย์

กลับมาหาเธอและลูกได้อีกครั้ง
อาการก็ยังไม่อยู่ในภาวะปลอดภัยเหมือนเดิมค่ะ

เพราะว่าก็ยังมีเครื่องช่วยหายใจอยู่
ส่วนอาการด้านอื่นๆทางด้านร่างกายก็ทรงตัวค่ะ
ความดันดีการหายใจดี
แต่ว่าบาดแผลที่หน้าเนี่ยมันยังไม่ยุบบวม

จากว่าพี่ติเขาจะต้องมีการผ่าตัดอยู่หลายครั้ง
ในการผ่าตัดก็จะมีภาวะที่คนไข้อาจจะตกเลือดได้

ในกรณีที่ที่มันเกิดเหตุการณ์ตกเรือตรงนั้นนะคะ

ถามว่า สู้ไหมไหวหรือเปล่า
เขายังยักหน้าอยู่ยังใจสู้อยู่ค่ะ

ว่าถ้าใครสามารถบริจาคเลือดได้นะคะ
บริจาคได้ที่คลังเลือดอาคารหนึ่งชั้น สอง
ภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทยศาสตร์

ตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ

คุณละลิตาบอกว่านอกจากจะช่วยเหลือสามีเธอแล้ว

เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยรายอื่นด้วยนะคะ
รายละเอียดการบริจาคเลือดเราขึ้นให้หน้าจอด้วยนะคะ